แต่ละงวดของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะพิมพ์ออกมาหนึ่งร้อยล้านฉบับ
ใช่ไหมครับในแต่ละงวด ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นสามกองหลัก
เดิมเนี่ยก่อนหน้านี้จะมี ตรงนี้สองกอง
คือองค์กร มูลนิธิต่างหน่วยงานต่างที่ได้โคต้ากันไป
สามสิบล้านใบอันนี้ยังยังเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ ยังเหมือน ยังคงที่ ยังเหมือนเดิมครับ
ณปัจจุบันก็ยังสามสิบล้านใบใช่ครับอ่าส่วนณปัจจุบันเนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้ว่ามีเป๋าตังค์เข้ามาก็คือผู้ที่ขายทางแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
นะฮะปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่สิบเจ็ดล้านใบ ครับ
แต่ทางสำนักงานสลากตั้งเป้าจะให้ถึงเท่าไหร่นะพี่ สามสิบล้าน สามสิบล้าน ล้าน
สามสิบล้านภายในปีนี้นะครับ อ่างั้นเราเอาเอาตัวเลขปัจจุบันก่อนนะ
มีสิบเจ็ดล้านใบนะครับ และ อีกกองหนึ่งก็คือห้าสิบสามล้านใบ
อยู่กับผู้ค้าสลากรายย่อย ซึ่งลงทะเบียนกันไว้ณขณะนี้ทั้งหมด
หนึ่งแสนหกหมื่นคน ถ้าฟังจาก เจฮันเมื่อกี้ก็คือเดิมเนี่ย
ห้าสิบสามล้านใบ ให้คนละห้าเล่มเล่มหนึ่งมีร้อยใบ ค่ะ
เท่ากับว่าคนละห้าร้อยใบในแต่ละงวด พอเอาห้าร้อยใบไปหารห้าสิบสามล้าน
มันจะได้ คนที่ได้ทั้งหมดในแต่ละงวดเนี่ย คนที่ได้
ประมาณหนึ่ง แสนหก ครับ หนึ่งแสนหก หก พัน ใช่ครับถูกครับ หนึ่งแสนหก พันหนึ่งแสนหกพัน ก็แย่งกันไป
ใช่ไหมแย่งกันไป แต่แต่มันไม่พอกดกันไม่ทันหรือยังไงฮะ
เพราะเห็นพี่บอกว่าตัวเลขนั้นจริงก็ไม่ใช่ห้าสิบสามล้านเต็มใช่ไหม
ตัวเลขในเน็ตตอนนี้เหลือแค่ไม่ถึงห้าสิบเอ็ดล้านครับ มันหายไปไหนอะ
ก็ส่วนหนึ่งแบ่งไปจุดเจียลโอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เอาห้าสิบสามล้านหารสามร้อยเท่ากับ จะมีคนได้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันกว่าคน
แต่ละงวดเนี่ยพอ แต่ถ้าเอาที่พี่พี่สำอางบอก อ่าตอนนี้ยังพออยู่ครับ
มันเหลือจริงแค่ห้าสิบเอ็ดล้านเนี่ยครับ พอไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมกดนะ หารสามร้อยแสนเจ็ด ก็ฉิวเฉียด ครับ

ก็คือคือตัวอ่าตรง นี้เนี่ย ตัวเลขต้องคงที่ตรงนี้นะครับแต่ คราวนี้มันมัน

ถ้า ยังเรายังไม่ถึงไม่ไปนับที่ว่าจะเข้าโครงการอ่าดิจิตอลสามสิบล้านฉบับนะครับ สามเล่ม คือ
คือถ้าเกิดว่าตรงนี้เขาขยาย จากสิบเจ็ดล้าน ล้าน เบรกไว้ตรงนี้หมด

ก็ ไปล้าน ตรงนั้นจะหายไปอีกล้านสาม หายไปสิบ

มันก็จะวนไปวนไปที่ปัญหาเดิม

วนไปที่ปัญหาเดิมแล้วเราก็ยังเหลือน้อยลงกว่าเดิมเข้าไปอีก

ทีนี้ถ้านับเรื่องพอไม่พอนะ ครับ
อย่างนี้เจ๊ฮัทเท่ากับว่าแก้ปัญหาเรื่องพอได้

อันนี้พอคือจำนวนคนที่จะได้สลากไปขายนะ จำนวนคน

ก็รายได้เดือนละ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท
ผมถามว่าที่ไหนถึงจะพอครับ

ทุกวันนี้เก้าพันหกนี้ก็มินเมกับชีวิตต้องเสี่ยงกับหลาย ๆ เรื่องอยู่แล้วครับ
ถ้าพูดถึงรายได้ผมให้ดูตรงนี้ต่อ

คือถ้าเป็นตอนที่ได้คนละห้าเล่มห้าร้อยใบต่องวด
เรารับมาจากสำนักงานสลาก ใบละ เจ็ด สิบบาทสี่ สิบตังค์เจ็ด สิบบาท เจ็ดสิบบาทสี่สิบ สตางค์
กำไรเก้าบาทหก หกสิบสตางค์
งวดหนึ่งจะได้กำไร สี่พันแปดร้อย เดือนหนึ่งขายได้สองงวดเท่ากับ เก้าพันหก
แต่พอไปเหลือสามร้อยใบเนี่ย สามเล่มเนี่ย

สองงวดต่อเดือนเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ
ซึ่งทางผู้ค้าบอก มันจะไปอยู่ยังไง
มีสองวิธีที่จะเอาตัวรอดได้
ขายเกินราคาสองไปรับยี่ปั๊ว
ซึ่งก็ผมก็ชี้เลยว่าเป็นการบีบให้พวกเราไปเดินทางนั้นอยู่แล้ว
มันคือวงจรที่บังคับให้เราไปทางนั้นอยู่แล้ว

หามาเพิ่มหรือไม่ก็ต้องขายเกินราคา

แล้วคุณจะบอกว่านโยบายจะดูแลให้เราขายอยู่ในราคา
แต่คุณไม่ดูแลสินค้าให้เรา
แล้วจะให้เราไปนั่งมโนขายกันแบบแบบที่เขานั่งอยู่เนอะ
แต่ว่าคนที่ขายจริงเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงครับ
ขายสามร้อยใบเพื่อให้พอกับค่าครองชีพปัจจุบัน
ซึ่ง ตั้งกันมาตั้งแต่พศ

นี่มันพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ว
ควรจะปฏิรูปบางสิ่งบางอย่างได้แล้ว